อาสาฬหบูชานะครับและทุกผู้ชมครับก็อย่างที่ทราบนะครับ
ในช่วงเวลานี้ทีมข่าวเช้าหัวเขียวของไทยรัฐทีวี
ผู้ประกาศข่าวของเราทั้งสามคนไปอยู่ที่อุบลราชธานี
เดี๋ยวก่อนนะอันนี้แต่งตัวกลมกลืนไปเรียบร้อยเลยนะคะเนี่ย
นี่เห็นไหมล่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะสดใช่ไหม

เบิร์ตนี่ออกจากกรุงเทพทีไรเนี่ยดูมีความสุขหน้าตาเนี่ย
ดูสิเห็นไหมระริกระริ

เลยไปสูดอากาศบริสุทธิ์เลยแช่มชื่น

เชิญนะฮะรายงานสดมาทั้งสามคนเลยนะครับ
ค่ะ สวัสดีครับ พี่ อุ๋ยครับ มิ้นครับ สวัสดี ครับ โอ้โห
มาไกลบ้านอะมันก็ต้องละริกละรีนิดนึงครับพี่อุ๋ย

ดูบรรยากาศตอนนี้นะถึงแม้ว่าฝนจะโปรยปลายลงมาเนี่ยนะคะ
แต่ว่าพวกเราไม่ย่อท้อและแฟนข่าวไทยรัฐก็ไม่ย่อท้อเหมือนกันค่ะ
ตอนนี้เนี่ยพวกเราแก๊งข่าวเช้าหัวเขียวเนี่ยนะคะ ยืนอยู่ที่ลานเทียนทุ่งศรีเมืองนะคะ ที่อุบล
แล้วบรรยากาศการจัดงานเนี่ยโอ้โหงานแห่เทียนประจำปีนี่ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่
ไม่ใช่แค่ในไทยนะแต่ยิ่งใหญ่ระดับโลกค่ะ
คือจัดต่อเนื่องกันมาเป็นร้อยเป็นร้อยกว่าปีแล้วอะค่ะ
ปีนี้มาภายใต้ชื่องานก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปีถวยราชไฝ่ธรรมงามล้ำเทียนพรรษา
ดูสิคะบรรยากาศของโอ้โหเป็นขบวนแห่เทียนของคุ้มวัดต่าง
ที่เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจะได้เห็นความยิ่งใหญ่อลังการกันแบบเต็มที่เลยนะ
ตอนนี้ขบวนรถแห่เทียนนะครับก็เข้ามาประจำจุดต่างๆเพื่อ จะเข้าประกวดในวันพรุ่งนี้ ค่ะ
พี่อุ๋ยมิ้นคุณผู้ชมเชื่อไหมครับ
แต่กลับเป็นคุณผู้ชมไทยรัฐทีวี
คุณผู้ชมข่าวเช้าหัวเขียวที่มานะครับ
ให้ความสุขกับเราเมื่อกี้เป็นยังไงกันบ้าง
โอ้โหมาจากเพชรชบูรณ์ก็มี

เฮ้ยงานจะเป็นยังไงงานมันจะกร่อยหรือเปล่า
ไม่กร่อยเลยครับพี่อุ๋ยพี่มิ้นนะฮะ
ก็นี่สิคะ ดูสิ
บรรยากาศนะคือแฟนแฟนข่าวเนี่ย
เข้ามาทักทายมาขอถ่ายรูปกับพวกเรา

ของรางวัลเพียบเลยแหละ โอ้โห

ไม่ได้เอากลับแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ

ผ้ากันเปื้อนรอบเช้าก็หมด
รอบเย็นก็หมดขอบคุณจริงครับ
ที่มาแลกความสุข

พรุ่งนี้เนี่ยเราไปจัดรายการสดก่อน

เนี่ยตรงนี้ลานเทียนทุ่งศรีเมือง สอง ค่ะ

แล้วก็สามสิงหาคมวันพฤหัสสบดีนะ

ตี ห้าครึ่งมาดูแสงแรก ค่ะ

กัน ครับนี่บรรยากาศ ค่ะ
ครับพี่พี่อุ๋ยมิ้นฮะ อ่านี่นะฮะ ของแจกอะเอาไปไม่ต้องเอากลับมาก็ได้

ลักษณะเหมือนไปเที่ยวเนาะ คุณคุณ

เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาของฝากจากอุบลสิ

ช่วยย้ำอีกครั้งได้ไหมฮะว่าท่านผู้ชมเนี่ยทั้ง
ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแล้วก็ที่อยู่ที่อุบลเนี่ย

ครึ่งเราจะจัดรายการสดกันตรงนี้

ที่จะมีประชาชนนะครับ

รถทีมที่ตอนนี้เข้าประจำจุดต่างแล้ว

เพราะฉะนั้นชาวอุบลมาเจอกันได้เลย
ตีห้าครึ่งถึงแปดโมงครึ่งรวมถึง

เข้าข่าวเที่ยงไทยรัฐในวันพรุ่งนี้ด้วยค่ะ
เจอกันนะครับ

วันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านนะครับขอบพระคุณนะครับ

มากคือจริงมิ้นเห็นเทียนอันนี้ที่เขาแกะสลักกัน

เหมือนกันนะคะเนี่ยได้ไปเห็นของจริงเลยอะ
อุบลรัชธานีเนี่ยยิ่งใหญ่ทุกปี

เทียนพรรษาเนี่ยสวยงามแล้วก็ยิ่งใหญ่ทุกปี
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ติดตามกันนะฮะทางหน้าจอไทยรัฐทีวีนะครับ
ใช่ค่ะติดตามกันได้แบบเต็มเลยนะคะ